คุณผู้ชมครับมาเติมเต็มความสดใสกับการทำความดี
ในการช่วยเหลือชีวิตคนของเด็กชายคนหนึ่งดีกว่า
ค่ะซึ่งประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์
ได้มอบเกียรติบัติให้กับเด็กชายคนหนึ่งเขาทำความดี
ด้วยการช่วยชีวิตเด็กหญิงที่จมน้ำที่จังหวัดตรัง
จนกลายเป็นฮีโร่น้อยค่ะ
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูประถมนะคะ
โดยนายกองเอกวิลาศรุจิวัฒนพงศ์
เป็นกรรมการบริหารและประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปธรรม
ได้นำถุงยางชีพจำนวน ห้าร้อยหกสิบห้า ชุด
แจกให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตนครตรัง
เทศบาลโคกหล่อและองค์การบริหารส่วนตำบลควนปริง
หอประชุมโรงเรียนเทศบาลสองวัดกระพังสุรินทร์อำเภอเมืองตรังค่ะ
จากนั้นได้มอบประกาศนียบัตรให้กับเด็กชายนัทพลร่มทองคำ
เป็นผู้ที่กระทำคุณงามความดีนะคะ
การช่วยชีวิตเด็กหญิงที่กำลังจะจมน้ำ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าวัดประสิทธิชัยนะคะ
ทำให้เด็กชายคนนี้สมควรได้รับการยกย่องชมเชยว่าเป็นตัวอย่างที่ดี
ภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือคนนะคะ
คนหนึ่งที่จมน้ำเป็นการช่วยเหลือหนึ่งคนหนึ่งคนที่จมน้ำนะคะ
พร้อมทั้งบอกด้วยว่าไม่ใช่เพราะตัวเองคนเดียว
ที่แต่ยังมีคนอื่นที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอีกหลายคน
ก็จะทำความดีต่อไป ในคลิปในภาพมันมีหลายคนเลยนะ
ที่เหมือนรีบวิ่งเข้าไปที่จะช่วยเหลือเด็กคนนั้นที่จมน้ำอยู่นะครับ